กินขนมแล้วเราก็ต้องไปหาอะไรหนักกินหน่อย
เพราะว่าเมนูที่จะพาไปกินเนี่ยหนักมากชามใหญ่มาก
เป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ชามใหญ่
ที่กินได้อย่างฟินแล้วก็จุใจมาก

ผมไม่เล็กนะครับ
นี่เพราะว่าร้านนี้คือร้านเส้นใหญ่ไง

ค่ะร้านนี้คือร้านเส้นใหญ่นะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนในจังหวัดพยาว
หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาแถววัดยั่งย่อง

เขาหันขวับซ้ายขวารู้จักกันทั่วหน้าเลย
แล้วก็แวะเข้ามาเช็คอินร้านนี้กันเพียบนะคะ
แน่นอนว่ารายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ก็เดินทางไปพิสูจน์ความอร่อยกันมาแล้ว
เพราะว่าเขามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนั่นเอง
ด้วยขนาดของชามคุณดูขนาดชามนะ

วัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของชามได้ถึง

หรือเอาง่ายก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์ครึ่ง
แถมชามเนี่ยนะยังถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ

ใครที่อยากจะเลือกทานก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำไหน
ก็เลือกได้สองน้ำสองแบบ
นั่นนะคะเราก็เลยทานได้สองเมนูในหนึ่งชาม
สนุนราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
มาดูเมนูยอดฮิตของทางร้านที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งกันหน่อย
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตก

อยู่ในชามเดียวกันเพราะถูกแบ่งครึ่งแล้ว

จัดเต็มมาให้ตามขนาดของไซส์ชามเลย
แต่ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ลูกชิ้นหมูขนาดยักษ์เนี่ยคุณ

มากน้ำหนักครึ่งกิโลกรัม

ทานลูกเดียวคืออิ่มสามวันเจ็ดวันนะคุณ

ครบ จริง

เปรียบเทียบง่ายใหญ่เท่าลูกประคบอะคุณ

ใครปวดไหล่ปวดขาก็เอาลูกชิ้น
จะบ้าเลยมันลูกชิ้นไม่ใช่ลูกประคบ

กินคนเดียวจะหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คุณอมรรัฐอินลือเจ้าของร้าน
เขาเล่าไอเดียแจ๋วเจ๋งนี้บอกว่า
อยากที่จะสร้างความแตกต่างให้กับวงการก๋วยเตี๋ยว

นักชิมทั่วประเทศท้าเลยบอกว่า
ใครที่สั่งก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นี้แล้ว
สามารถกินหมดภายในสามสิบนาที
ทางร้านจะให้กินฟรี
นี้กินฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายไปเลยนะจ๊ะ
พร้อมกับมีเสื้อหนึ่งตัวมอบให้

แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวล

ชามใหญ่ขนาดนี้ไปคนเดียวกินไม่หมดแน่
ทางร้านก็มีขนาดปกตินี่น่ารักนะ
รักให้ได้กินกันด้วยในราคาย่อมเยาว์สี่สิบบาท

ร้านตั้งอยู่แถววัดย่างย่องอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่โมงครึ่งนะคะ
หรือว่าจะสอบถามข้อมูลการเดินทางกับทางร้านได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ค่ะ
ส่วนใครที่เป็นแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
คุณผู้ชมค่ะวันเสาร์นี้ สิบเอ็ดนาฬิกา

จะพาไปกินของอร่อยย่านสะพานควาย

เตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าสิบห้าปี
ที่ร้านลูกชิ้นปลานายโจ

ถูกต้องนะคะต่อด้วยสไตล์ญี่ปุ่นกันหน่อย
อูด้งเนื้อสไลด์รสชาติญี่ปุ่นค่ะ
ร้านนี้นี่เนื้อน่าจะลื่นพอสมควร
เพราะเนื้อสไลด์ ถูกต้องละมุนนุ่มนะคะ
ปิดท้ายด้วยก๋วยจับน้ำข้นเครื่องแน่น
เสิร์ฟมายาวนานกว่าสี่สิบปี
ที่ร้านก๋วยจั๊บคุณแจ๋วจ้า

เล่าเส้นเป็นเรื่องกับเมนูเด็ดอร่อยเมนูเส้น
โอ้โหคุณผู้ชมบอกน่ากินจังค่ะ

เพราะก๋วยเตี๋ยวลูกหนึ่งครึ่งกิโล

ไม่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอิ่ม